คุณผู้ชมคะมีคลิปน่ารักนะคะที่โลกออนไลน์เขาแชร์กันอยู่
แล้วคนแชร์กันเยอะมากเป็นพนักงานส่งอาหารพ่อลูกอ่อน
เขาก็พาลูกไปด้วยลูกชายอายุแค่หกเดือนพาไปด้วยเวลาไปส่งอาหารแบบนี้ค่ะ
คนก็โอ้ยชอบอะหนูน้อยคนนี้น่ารักมากน้องภูติ อายุแค่หกเดือน
โอ้โหกำลังจ้ำม่ำใช่ไหม นะคะทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะคุยกับคุณพ่อลูกอ่อนคนนี้ค่ะ
อยากจะเจอน้องภูติด้วยอยากจะถ่ายรูป
ทีนี้ค่ะคนก็คือมุมหนึ่งคือน่ารักแน่นอนแหละ
แต่คนก็เป็นห่วงไงคะว่าหนูน้อยยังอายุน้อยอยู่เลย
จะเป็นไรไหมนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับคุณพ่อไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้นะคะ
ฝุ่นโดนควันท่อไอเสียเจอคนแบบโอ้โหจับแก้มจับตัวอะไร
คือต้องยอมรับว่าเด็กตัวเท่านี้ มันเชื้อโรคเชื้อโรคอะใช่ไหมบางทีแพ้ ใช่
คือแล้วถ้าเราเจอเราก็จะจับแก้มไงแล้วก็จะเออหยิกแก้มจับแก้มขอหอมหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่คุณพ่อพ่อลูกอ่อนท่านนี้นะคะ
นายพานุวัฒน์มานะศรีหรือว่าคุณบอลค่ะอายุยี่สิบหกก็เลยติดต่อไป
ให้มาส่งอาหารให้หน่อย อืม ที่สถานีของเราไทยรัฐทีวีนี่ค่ะ
เอาแบบตามระบบเลยนะ มาถึงแล้ว
น้องภูติมาด้วยจริงใส่หมวกกันน็อกน่ารักเชียว นะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะพอมาถึงก็โดนรุมถ่ายรูปอะแน่นอนครับ
แล้วนักข่าวของเราก็เลยดึงตัวคุณพ่อนะคะมาถามว่า
คลิปที่โพสต์ไปเนี่ยคนแชร์กันเยอะอาจจะเรียกได้ว่าดังชั่วข้ามคืนก็ได้นะคะ
ทีนี้คนอยากรู้ก็คือทำไมต้องเอาน้องภูติอายุแค่หกเดือน

ไม่กลัวน้องได้รับอันตรายเหรอนี่ไปเซลฟี่กันใหญ่
แต่น้องน่ารักจริง อืม มาก
งานประจำของผมก็จะขับแกร็บฟู้ดอยู่แล้วครับผม
ก็ขับเป็นประจำแล้วทีนี้ตั้งแต่มีน้องมาเนี่ย

ผมก็จะวิ่งแก๊ปเฉพาะวันที่แฟนหยุด
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณวันสองวันอย่างเงี้ยครับพี่
ถ้าเกิดวันที่แฟนหยุดอย่างนี้ผมก็จะวิ่งคนเดียว

ก็จริงๆเหตุผลเดียวเลยครับก็คือเรื่องเงินนี่แหละครับ

แฟนก็ทำงานผมก็ไม่ค่อยมีรายได้อย่างนี้
ผมก็ต้องออกวิ่งแก๊ปวิ่งอาทิตย์ละวันสองวันเงินมันก็ไม่พอ
ก็คือรายจ่ายมันเยอะกว่ารายรับอะพี่
ผมก็เลยตัดสินใจออกไปวิ่งงานทุกวันโดยเอาลูกไปด้วยดีกว่า
ตอนก่อนที่ผมจะออกไปผมคิดแล้วคิดอีกนะแบบ
มันจะมีฝุ่นไหมร้อนไหมอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยต้องเตรียมพวกหมวกกันน็อกพวกผ้าบัฟอะไรอย่างเงี้ย
Save น้องเขาเต็มที่ครับแล้วก็เรื่องแดดพวกไหน
วันไหนที่แบบแดดร้อนจัดหรือแบบตอนเที่ยงตอนบ่ายอย่างนี้
ก็จะไม่ออกจริงผมกลัวนะครับกลัวมากเลย
คือเรื่องฝุ่นนี่แหละครับแล้วก็เรื่องน้องไม่สบายเป็นไข้
แต่ก็ยังว่าแหละครับถ้าเกิดนอนอยู่ห้องรอเงินแฟนอย่างเดียวมันไม่พอใช้อยู่แล้วครับ
ก็เงินผู้ช่วยพยาบาลก็แค่หมื่นกว่าบาท
หักค่าใช้จ่ายต่างๆนานาก็เหลือประมาณแค่สี่พันห้าพัน
ค่าเลี้ยงดูค่าอะไรมันก็ค่อนข้างสูงครับอยู่กรุงเทพ
จริงแล้วไม่ได้พาน้องภูติออกมาส่งอาหารด้วยทุกวันทุกเวลานะคะ
ออกมาแค่บางวันค่ะ วันไหนที่ แม่ของน้องว่างจากงาน
ก็จะเอาน้องไปฝากไว้กับแม่แล้วก็ตัวเองก็มาคนเดียว
วันไหนแม่น้องติดงานก็จะต้องดูแลลูก
ก่อนจะเปิดระบบรับงานส่งอาหารเนี่ยเช็คสภาพอากาศก่อนนะคะ
ฝนตกไหมถ้าฝนจะตกก็ไม่รับค่ะเพราะว่าก็ต้องพาลูกออกไปด้วยไง
ถ้าแม่ไม่อยู่แม่ติดงานแล้วก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายตลอดนะคะ
แล้วก็จะขับรถให้ช้าระมัดระวังมากที่สุดเพื่อความปลอดภัย
อย่างช่วงอากาศร้อนนะคะสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามไม่รับงาน
โมงเย็นถึงสองทุ่มรถติดหนักมากก็ไม่รับเช่นเดียวกัน
กลัวลูกจะลำบากไงเป็นห่วงลูกด้วย ใช่ ไม่งั้นมันต้องซอกแทรก
แล้วก็ควันไอเสียเนี่ยมันเยอะ คือเท่ากับว่าเขามีเหตุผลเรื่องความจำเป็น
ของครอบครัวเรื่องของค่าใช้จ่ายลูกยังเล็กไม่มีใครดูแล
แต่เมื่อจำเป็นต้องหารายได้ออกมาขี่จักรยานยนต์รับส่งอาหาร
ก็ต้องทำนะฮะ ทีนี้ต้องมาดูในส่วนของภรรยาด้วยนะครับ
ซึ่งคุณบอลเนี่ยบอกว่าวันแรกที่ภรรยารู้ว่าเขาแอบพาลูกออกมาทำงานด้วยนะ
ภรรยาไม่พอใจมากนะเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยของลูก
ขณะที่อีกมุมหนึ่งหากจะไม่ให้เขาทำงานเลยแล้วก็นอนอยู่กับลูกไปวันในห้องเนี่ย
เขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายในครอบครัว
เพราะลำพังแค่ภรรยาของเขาที่ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ต้องยอมรับว่ารายได้ไม่เพียงพอต่อการที่จะเลี้ยงดูกันอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ เอ็นดูน้องภูติลูกชาย
การพาน้องไปทำงานด้วยเขาขอยืนยันว่าไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เขาหางานได้เงินเยอะกว่าเดิมนะ
ก็สุ่มเลือกอะไรก็ว่ากันไปไม่ใช่ว่าแบบ ล็อกได้ว่าจะต้องคุณพ่อลูกอ่อนมาส่งเท่านั้นอะไรอย่าง
ฉันจะเอาแต่คันนี้เพราะว่าจะได้เจอน้องภูติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ล็อกไม่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลอย่างเดียวเลยที่ต้องพาลูกมาด้วยคือไม่มีคนดูแลลูก
ก็เลยต้องพามาด้วย ใช่คุณบอลบอกว่าก็เริ่มพาลูกออกมาประมาณสองเดือนแล้วนะคะ
ตอนแรกเริ่มตอนกลางคืนก่อนเพราะว่าไม่ร้อนก็สังเกตว่าเอ๊ะลูกกลัวไหม
ครับ กลัวเวลานั่งรถจักรยานยนต์ไหมกลัวเสียงไหมร้อนไหมใส่หมวกกันน็อกได้ไหม
คือลองดูก่อนแต่น้องภูติชอบค่ะเวลานั่งรถจักรยานยนต์กับพ่อไม่ร้อง
แต่ให้อยู่เฉยข้างนอกจะร้อง แล้วคุณพ่อบอกว่าไปส่งอาหารทีไร
สาวจะมาเล่นกับน้องภูติตลอดเลย ค่ะ ครับ
ก็ขี่ระมัดระวังกันแล้วกัน ใช่ค่ะเอาฝากยูทูปด้วยนะคะ
บอลหนึ่งเก้าเก้าสามค่ะนะไปดูน้องได้ ใช่ อ่าเขาก็เปิดช่องขึ้นมาเลย นะครับ